ผู้ชายในฝัน โอเคค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝัน แล้วก็มาพูดคุยกับพี่เจมส์เรืองศักดิ์กันต่อนะคะ
พูดเลยนะว่าคนนี้นะเขาเป็นผู้ชายในฝันแบบยุค ninety จริง ๆอะ
ตอนนี้แบบว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาเพราะว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไนตี้กันหมดใช่

นี่เกิดมารุ่นดอกไม้ป่าเลยนะ
รถรถเลี้ยวหูกว้างใหญ่

ไม่จะบอกว่าตั้งแต่ต้นรายการพี่กาวร้องเพลงพี่เจมส์เขาพัง

คืออะไร ฮะ เพลงเพราะเธอคือคนรัก แรง ให้ความ รัก เพลง อะไรเพลง อะไร เพลงอะไร แรงขึ้นแรง แรงอีก แรงอีก แรงแรง แรงแรง นี่เล่น

เท่าไหร่ เมื่อกี้เขา ร้องเพลงเหรอ ไม่แต่อีตัว ยุเนี่ยร้อง เพลง เหมือนที่ ครับ ร้องร้องเพลงฮะ

เกลียดแม่มาก อยากจะ ร้องแต่กลัวเนื้อผิด

ฉันไม่ ผิดหยุด
ร้องเลยไม่อาจเปลี่ยนใจใช่ไหม

เพราะมาก ยัง
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน
ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม
รักเธอตลอดไป
ก้มหยิบกระดาษ แต่เป็นกระเบื้อง

สักพักหนึ่งลิฟต์ขึ้นไปชั้นสองนะฮะลิฟต์เปิดมา แล้วก็มีคนเข้า มีผู้หญิงคนหนึ่งถือไอเอกสารถ่ายซีร็อกซ์มา
ถือมาเต็มมือเลยนะครับแล้วเขาก็กดลิฟต์แล้วก็ขอเข้ามา
น้องก็ทักเออคุณเจมส์อย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหมลิฟต์ก็ขึ้นไปถึงชั้น
หก ผู้หญิงคนนี้ก็กดลิฟต์เดินออกไป เดินออกไปคนเดียวเลยนะฮะเดินออกไปเดินออกไปปุ๊บเราเห็นแล้ว
กระดาษเขาหล่น กระดาษเอกสารเขาหล่นเออเขาหล่นก็เดินไปสัก ยี่สิบ เมตรได้น่ะ เสร็จเอ่อกดลิฟต์แป๊บนึงนะฮะเขามือเขาเต็มมือไง สุภาพบุรุษไปช่วย อ๋อกระดาษหล่นปิวปิวหล่นลงมาอืม สุภาพบุรุษ

ไปช่วยเขา เราก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปเพื่อจะไป เออพระเอกพระเอก
ช่วยเขาใช่ไหมเราเห็นกระดาษผมจำ
ท่าได้เลยนะฮะ ตอนนั้น ตอนนั้นจำได้ พี่เอนันต์บุญนาคก็สอนผมอย่างหนึ่งว่า ท่าไหนคะ พี่เกมพี่เกมระวังก้ม

เวลาก้มเนี่ยก้มอย่างนี้ไม่ได้มันต้องก้มท่าสวยๆ นะครับใน้ การที่หยิบของหยิบอะไรใช่ป่ะ วันนั้น โอ เออนี่ นี่มาจาก
ไออนันต์บุญนาค สอนมา ใช่ พี่เอสอนพี่เอสอนมา ใช่แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปคุณครับคุณครับคุณครับกระดาษตก แล้วเราก็ก้มอย่างนี้เลยท่าอย่างเท่เลย สามียายอ้น อย่างเท่

แล้วก็หยิบ แล้วก็หยิบ

เดี๋ยวแล้วไอ้พวกลิฟต์ที่เขารอเราอยู่อะ

นั้นแล้วมาช่วยแงะ อะไรหนัก
กว่าเดิมอีก มาถึงข้อต่อไป อะ ข้อต่อไปค่ะ
จริงหรือไม่ที่คุณเจมส์นะคะ

เรื่องนี้เกิดที่เกาหลีนะฮะไม่ได้เกิดที่เมืองไทย ผมจำได้เลยวันนั้นผมไปกับเอ่อ อ๋อเหรอ
ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งสองคนเราไปประชุมตั้งแต่เช้า
เราประชุมกับท่านประธานบริษัทเนี่ยเป็นประธานเกาหลีโอ้โหเขาดุมาก
พอคุยธุรกิจปุ๊บทั้งวันประชุมอย่างเครียด

ร้านคาราโอเกะ เสร็จเราก็เปิดเราก็เปิดคาราโอเกะบรรยากาศบรรยากาศมันตึงเครียดมากคือประชุมทุกคนก็มานั่ง ใช่ไหมฮะเราก็เอาไงดีวะ entertain ยังไงดีวะ เพลงเกาหลีฉันก็ร้องไม่ได้ อ่า ตบท้าย ยังมาเครียดอีก ปั๊บ
เพลงภาษาอังกฤษฉันก็ไม่ร้องก็ไม่ได้ทุกเพลงเอาเพลงนี้
เพลงชาติ Can't Take My Eye I Will Survive ยังไงมันก็ต้องสนุกอะบรรยากาศเราก็ร้อง โอ้ เออเพลง แต่ละเพลง

แล้วก็ร้อง I love you baby เอออะไร

เคลียร์ ชอบ คุณแพ้

ประธานต้องการไง ท่านประธานเขี่ย จับมือจับมือ
ท่านประธานเคลียร์มือเดี๋ยวแล้วโหช็อตนั้นผมจำติดตาเลย
ท่านประธานเนี่ยแล้วมองตาเรานะแบบ
เยิ้ม ใช่
โว้ย

แกนี่แหละคือตัวละลายพฤติกรรมที่จะทำให้ชีวิตฉันสว่างไสว

คือคือท่านประธานกะจะหลังไมค์กับเราเนอะไหมคือแบบ
ผมแบบโหถ้าเป็นการ์ตูนนี่แบบเหงื่อ
แล้วทำไงอะเพราะเราต้องติดติดต่องานกับเขาอีกอะเราจะ

แต่ว่ายังไม่บอกเขาเพราะว่าท่านประธานยืนอยู่

แล้วรีบชวนพี่เป้กลับเลย อ๋อ แล้วดิ วนั้นอะ ท่านประธานก็เลยยกเลิกสัญญาทั้งหมด ไม่
วันนี้ต้องขอบใจนะคะที่วันนี้หนุ่มในฝันของ เรา ใจ
ไม่เคยไปรายการไหนแล้วพิธีกรขอบใจ
ไม่ไงก็คือเขามาเปิดใจเราก็เลยขอบใจเขา
อะไรหลายอย่างทำให้เรารู้สึกอยากขอบใจเขา
สำหรับผู้ชายในฝันของเราวันนี้มาพูดคุยกับเรา

มีปุ๊บเอาโตขึ้นเท่าลูกพี่เลยไหม ก็โตตามวัยแล้ว

มีสูตรในการทำเมนูอันแสนอร่อย
แล้วแขกรับเชิญจะเป็นใครต้องติดตามกัน
ค่ะ วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ

สวัสดีครับพี่เจ้าคุณครับ

เชื่อว่าโลกเนี่ยสร้างสร้างความพอดีมาแค่หนึ่งคนในโลก

คนนี้คนนี้ เหมือนจิ๊กซอว์
ใช่ใช่ ใช่ แม่ยัง หาไม่เจอเลยอะ

เกลียดเจมส์เขาหัวเราะจริงใจ
ยินดีปรีดา จนฉันใจหายแวบ